เดินออกแนะนำให้ไปหาอะไรกินกัน

เงินเดือนออกแล้วพาครอบครัวไปทานข้าวกันนะคะ
แต่จะบอกคุณผู้ชมว่าที่ร้านนี้เนี่ยอร่อยเด็ดมากเลยค่ะ
นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเสด็จทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวไปกินกันค่ะ
ไปกันที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมจังหวัดสุโขทัย
ร้านนี้ชื่อว่าร้านอิ่มอร่อยนูเดิลแอนด์คอฟฟี่
ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
คุณดูเมนูข้างหน้านี้เป็นเครื่องดื่มนะคะ
ก็เลือกสรรตามความชอบใจได้เลย
แต่ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มที่น่ารับทานเท่านั้นนะ
ยังมีเมนูหนักอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น

แต่ต้องบอกว่าที่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับอร่อย
เผ็ดแซ่บหนัวจนลูกค้าติดอกติดใจก็คือนี่

ของเสด็จเออคืออย่างนี้อย่างนี้
เจ้าของร้านนะคือคุณอิ่มคุณอิสรีปฐุมฮิรันรัก
บอกว่าความพิเศษของเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูเสด็จ
ของทางร้านก็คือว่าทางร้านนี่นะ
จะลวกหมูที่หมักมาแล้วเนี่ย
จนนุ่มให้ได้ที่ครับเสร็จแล้วก็เอาไปคลุกเคล้ากับ
น้ำยำพริกกระเทียมที่ปรุงรสแบบถ้วยต่อถ้วย
คือทำสดใหม่ไม่ได้ว่าคลุกไว้แล้วนะ
เพราะฉะนั้นมันจะได้กลิ่นหอมของน้ำมะนาว
ความเผ็ดของพริกที่สด
แล้วก็เป็นพริกขี้หนูสวนด้วยคุณคะ

เสร็จแล้วเนี่ยนะเขาก็ราดมาบนเส้นก๋วยเตี๋ยวตามที่ลูกค้าสั่ง
เวลาทานเนี่ยคุณก็จะได้ความเหนียวนุ่มของเส้น
ที่มันตัดกับรสชาติความจัดจ้านของหมูเสด็จ
เนี่ยถือว่าเป็นเมนูทานเล่นก็ได้ทานจริงก็ดี
แต่ว่าแซ่บแบบอร่อยจุกกันไปเต็มที่เลยนะคะ

ประมาณนั้นเลยนะคะแต่ว่าก็มีเส้นมีอะไรเข้ามา
เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านด้วยเห็นแล้วอยากจะให้คุณผู้ชมไปลองลิ้มชิมรสด้วยตัวเองจริง
บอกพี่กัดกันอีกครั้งแล้วกันนะคะร้านชื่อว่าอิ่มอร่อยนูเดิลคอฟฟี่
ถนนสายสวรรคโลกศรีนครอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ร้านเปิดทุกวันแต่ขอพักหนึ่งวันนะ วันศุกร์ ขอพักวันศุกร์เพื่อเตรียมงานเพราะเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะจ้ะ วันไหน อ๋อวันศุกร์
จะไปเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์มาและนอกจากก๋วยเตี๋ยวหมูเสด็จแล้วเขาก็ยังมีอีกหลายอย่าง
เลือกสรรตามความชอบใจนะจ๊ะคุณผู้ชมจ้ะแต่ว่าไปแล้วต้องหมูเสด็จก่อนนะ
จะได้รู้ว่าเด็ดดวงขนาดไหน นะคะ สายแซ่บสายซีดนี่พลาดไม่ได้เลยอุ้ยหิวท้องร้องแล้วอะ ถูกต้องค่ะ